เรื่องสลดใจนะฮะคุณตาวัยแปดสิบสองปีแจ้งจับญาติ
ก็เป็นคุณตาเหมือนกันแหละครับอายุแปดสิบหกไปข่มขืนหลานสาวเขา
ซึ่งเป็นผู้พิการทางสมองนะฮะตอนไปเจอก็แก้ผ้าอยู่ในมุ้งกับหลานสาวเลย
แต่ว่าคนทำก็ไม่ยอมรับอยู่ดี เออแก่แล้วนะครับ แปดสิบหกแล้วนะ
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยครับ
คาหนังคาเขาแต่ว่าต้องขออนุญาตเบอร์ภาพเข้าไว้ก่อนแล้วกัน
ตำรวจไปถึงก็พบผู้ก่อเหตุอยู่ในบ้าน

แล้วก็บอกว่าก็สูบบุหรี่อยู่หน้าบ้าน
หลานสาวเข้ามาหาเองไม่ได้เข้าไปหาหลานเลย

ขณะที่ตาที่เป็นตาของผู้เสียหายเอง

เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สิบหกปีอายุสิบหกปีแล้ว
ป่วยมานานก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ย
ตามหาหลานสาวที่บ้านของผู้ก่อเหตุ

ตอนนั้นเนี่ยลูกสาวกับหลานชายผู้ก่อเหตุ

คุณตาของผู้เสียหายก็เดินเข้าไปที่ห้องนอนชั้นล่าง
ภาพที่เห็นคือหลานสาวของตัวเองนอนไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่ในมุ้ง
แล้วก็มีผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ข้างนอกมุ้ง

ทำไมหลานสาวไม่สวมเสื้อผ้าทำอะไรกันอยู่

มาหน้าบ้านแล้วก็ไปนั่งสูบบุหรี่สบายใจเฉิบนะฮะ
ทีนี้จากการพยายามสอบถามหลานสาวเขาบอกว่าเขาถูก
คุณตาคนนั้นข่มขืนมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง ยังพอให้การได้นะ
ทุกครั้งที่โดนทำแบบนั้นก็จะได้เงินมาห้าสิบบาทบ้างเจ็ดสิบบาทบ้าง
แล้วก็บอกว่าอย่าไปบอกใครจนมาครั้งนี้คุณตาไปพบว่าหลาน

เปลือยแบบนี้ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินคดี
หลานสาวเองก็ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
วันนี้ตำรวจเจ้าของคดีลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้เสียหาย
พร้อมกับประสานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
ไปพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจ
หัวหน้าพมจังหวัดเลยคือนายนัทพงศ์ก็บอกว่า
เคสนี้นะดูแลมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
เนื่องจากผู้เสียหายเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทเข้าข่ายผู้พิการ
และต้องดูแลเรื่องของการรับยามาตลอด
ส่วนบุตรสาวอายุห้าขวบของผู้เสียหายก็ได้รับไปดูแล
เพื่อให้เด็กนั้นมีการพัฒนาทางจิตใจที่ดีขึ้น
ส่วนผลการตรวจร่างกายผู้เสียหายต้องรออีกสองสัปดาห์นะครับ
ด้านสามีผู้เสียหายอายุหกสิบหกปีแล้ว
บอกว่าตัวเองทำงานที่อำเภอปากชม

ก็เลี้ยงดูส่งเสียมาตลอดแล้วก็ไม่เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่ทำแบบนี้อย่างถึงที่สุดด้วย
ขณะที่ลูกสาวของผู้ก่อเหตุนะฮะก็ บอกว่าไม่เชื่อว่าพ่อจะทำแบบนั้น
เพราะว่าไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน
ถ้าผลตรวจร่างกายออกมาแล้วไม่พบว่ามีการข่มขืนจะฟ้องกลับทันทีเพราะทำให้ครอบครัวนั้นเสียชื่อเสียง
ด้านชายที่ถูกกล่าวหาคุณตาอายุแปดสิบหกเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนหลับสบายเลย
ไม่ได้คิดมากไม่ได้วิตกกังวลอะไรและปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนหลานของผู้ที่ไปแจ้งความอย่างแน่นอน
เดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายก่อนแล้วกันนะครับ